อีกค่ะว่าใครถูกรางวัลกันอีกบ้างสำหรับงวดนี้ครับ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะพี่บิน
ถูกเลขท้ายสองตัวครับห้าสิบสี่ใบอุ้ย
ห้าสิบสี่ใบ เลขท้ายสองตัวศูนย์ห้าเนี่ย ห้าสิบสี่ใบเลยเหรอ
คุณบินเขาก็สดในเฟซบุ๊คของเขาอะนะคะก็บอกว่าไปทำบุญในช่วง
ก่อนออกรางวัลซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ห้าสิบสี่ใบศูนย์ห้า
ก็คือปีเกิดค่ะอ๋อพอออกรางวัลปุ๊บโอ้โห
เงินรางวัลแสนกว่าบาทก็เตรียมจะเอาเงินไปถวายทำบุญ

ออกนะครับวันนี้ลอตเตอรี่ออกไม่ใช่ไฟออกลอตเตอรี่ออก พอดี ข้างล่าง
ศูนย์ห้า นี่ปี
เกิดของผมพอดีนะครับ

ลอตเตอรี่ประมาณ ห้าสิบ สิบชุด ชุดละห้าใบ นะครับ
ชุดละห้าใบ ก็ทั้งหมดห้าสิบใบที่ถูกแล้วก็เมื่อกี้เดินมาก็ไปเจออีกสี่ใบศูนย์ห้านะครับ เงินรางวัลทั้งหมดผมมอบไปกับวัดเขาพระทองหมดเลย
เป็นล้านเลยนะ นี่ นี่นะคะ

ใช่ค่ะ ผมคิดแบบเร็วๆตอนนี้ก็ หนึ่งแสนแปดพัน บาท

จะไปถวายวัดทั้งหมดนะคะครับ

คิดปุ๊บเลยผมคิดได้ทันทีเลย
บินและคณะนะคะสิบคนได้นะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่นครศรีธรรมราช
เพื่อร่วมเดินธรรมยาตรากับคณะเดินทุ
ธรรมยาตรากรุงเทพมหานครระยะทาง แปดร้อยสิบจุดสี่ กิโลนะคะ
ก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการบอกบุญด้วยนะคะ
ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ